กันที่แสดงความยินดีกับโปรโมโมริยาจุธานุการด้วยค่ะ
ชิงเงินรางวัลรวม หนึ่งล้านห้าแสนดอลลาร์สหรัฐ ที่นครลอสแองเจลิสรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาค่ะ
โปรโมโมเรียจุธานุการที่ตอนนี้เป็นมืออันดับที่สิบหกของโลกนะคะ
ออกรอบวันสุดท้ายในฐานะผู้นำรอบที่สามร่วมกับโคจินยองจากเกาหลีใต้
ซึ่งโปรโมก็ยังคงทำผลงานได้ดีค่ะเก็บเพิ่มอีกสามอันเดอร์พาร์
ขณะที่โคจินยองนะคะทำเพิ่มได้เพียงแค่หนึ่งอันเดอร์พาร์เท่านั้นค่ะ
ก็เลยทำให้โปรโมโมริยาจุฑานุกาลในวัย ยี่สิบสาม ปี คว้าแชมป์นะคะ ด้วยสกอร์รวม สิบสอง อันเดอร์พาร์ค่ะ
เอาชนะโคจินยองแล้วก็ปาร์คอึนบีสองสาวเกาหลีใต้ไปสองสโตรกด้วยกัน
ก่อนหน้านี้ก็ลงแข่งขันมาแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบหก รายการค่ะ
รับเงินรางวัลไป สองแสนสองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ เจ็ดล้านสองแสนบาทด้วยกัน
ส่วนน้องสาวนะคะโปรเมเอริยาจุฑานุกาลจบที่สกอร์รวมอีเวนต์พาร์อันดับ ยี่สิบสี่ ร่วมค่ะ
ต่อจากอันนิก้าแล้วก็ชาลอตโตโซเวนสตัมสองคู่พี่น้องสวีเดนค่ะ
ซึ่งณตอนนี้นะคะโมริยาทำเงินรางวัลในปีนี้ไปแล้ว ห้าแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นเงินไทยประมาณ สิบเจ็ด ล้านบาทด้วยกัน
ส่วนยอดรวมการเล่นตลอดอาชีพนะคะอยู่ที่ สามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐคิดเป็นเงินไทยประมาณหนึ่งร้อยหนึ่งล้านบาทค่ะ